งูใหญ่เจองูเล็ก
ที่ถูกกัดงูเนี่ยเขาบอกว่า

แต่ก็เล็กกว่างูที่มันโผล่ออกมาแล้วกันนะคุณผู้ชม

เพราะว่าช่วงนี้เราพูดถึงเรื่องของงู
และอีกอย่างช่วงนี้หน้าฝนแล้ว

แมลงอะไรต่างนะฮะเข้าบ้าน
สัตว์อันตรายต่างมันก็เลื้อยหลบหนีมา

ความใจเด็ดเดี่ยวและความตั้งมั่นของคุณพี่

เขาบอกว่าเขาเล่าตอนที่พูดถึงเกี่ยวกับการต่อสู้กับงูผม

ไม่ใช่งูผมนะผมจับงูจริงเพราะงูจริงกัดงูผมอยู่ มือ

เอาละค่ะเดี๋ยวไปย้อนรอยดูเรื่องนี้กัน

เห็นแล้วก็สยองขนลุกขนชันกันเลยทีเดียวครับ
งูเหลือมขนาดสามเมตรครึ่งเข้าไปอยู่ในโถส้วมได้อย่างไร
แต่ที่สยองไปกว่านั้น เจ้าของบ้านก็คือนายอรรถพรบุญมากช่วย
อายุ สามสิบแปด ปี ชาวตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา

งูตัวนี้ก็โผล่ขึ้นไปงับของลับของห่วงเขาให้
หัวใจแทบวายแน่ พี่อรรถพรเสียเลือดมากถึงขั้นหมดสติ
เพื่อนบ้านช่วยกันหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
แพทย์ระบุว่างูกัดที่ผิวหนังปลายอวัยวะเพศ
ฉีกขาดยาว สาม เซนติเมตร และที่ผิวขององคชาตมีรอยบาด
แต่ไม่ถึงท่อปัสสาวะต้องนอนรอดูอาการ สามถึงเจ็ด วัน
หากไม่มีอาการแทรกซ้อนก็สามารถกลับบ้านได้
ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าในตำแหน่งที่กัดเนี่ยไม่ได้ถูกท่อ
ไม่ได้โดนท่อ ค่ะไม่โดนท่อปัสสาวะค่ะ
ฉะนั้นก็ คิดว่ายังโชคดีของคนไข้นะคะ
ก็ถ้าเราเรื่องการติดเชื้อ ไม่มีบาดแผลดี
ก็น่าจะ อันตรายใช่ค่ะอันตรายจะน้อยแต่ถ้ามันโดนท่อปัสสาวะเนี่ย ปลอดภัย
ก็จะเป็นปัญหามากรายนี้ถือว่ายังโชคดี

นายอัตภพรเผยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่า
ช่วงเช้าตื่นขึ้นไปเข้าห้องน้ำตามปกติ
มองไปที่คอห่านก็ไม่มีสิ่งผิดสังเกตใดๆ
พอนั่งทำธุระส่วนตัวไปได้ ห้า นาที
ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มีอะไรบางอย่างกัดที่ปลายอวัยวะเพศ
จึงรีบใช้มือเอื้อมไปจับก็ต้องตกใจ
เมื่อพบว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ ก็ประมาณสักสิบวิฮะปุ๊บผมบอกว่าตามคนให้หน่อยเพราะว่า
แล้วผมเหมือนกับว่ามันมันมันก็เลือดมันก็ออกเยอะ ก็เลยเรียกเรียกภรรยาบอกว่าเออช่วยบอกคนข้างบ้านให้หน่อย อืม อืม นานไหมกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว ก็ยื้อยื้อไว้ปุ๊บพอพอปุ๊บแล้วก็เรียกปั๊บแล้วก็ภรรยาก็ไปเรียกประมาณนาทีหนึ่งไม่เกินนาที ครับแล้วก็ข้างบ้านก็มาแล้วทีเนี้ยอยู่อยู่อยู่อยู่อยู่ๆอะผมเอาเอามืออะอืม
พอมือนี้ปุ๊บพอพอมันหมดแรงไม่ดึงเลยนะ
เอามือ งัดปากนิดนึง งัดปากก่อน
ทีนี้อยู่ๆคลายคลายเอง ไม่ไม่ได้คลาย
ถ้ายิ่งเราดึงยิ่งเราทำมันมันอยู่ๆมันก็ปล่อยผมก็ปล่อยเอง
แต่ผมยังจับหัวไม่ให้มันดึงลงแค่นั้นเอง

ยังรู้สึกภาวะต่อไปคงไม่กล้านั่งซ่วมอีกแล้ว
อาจจะเปลี่ยนไปนั่งกระโถนแทนศักระยะ
ด้านนางสาวสาวิตรีชูยังภรรยาก็บอกว่า
หลังเกิดเหตุได้สั่งเปลี่ยนเป็นชักโครกแทนแล้ว
แต่ก็ยังกลัวว่างูจะโผล่ขึ้นมาอีก
และยังบอกด้วยว่าขณะเกิดเหตุ
หวังจะนำเชือกไปรัดป้องกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ

แต่พอพบว่างูนั้นกัดกล่องดวงใจสามี

แต่ตอนแรกคิดว่าเหมือนงูมากัดแล้วก็หนีไปหรือยังไงแบบเนี้ย ก็คิดแค่ว่าเออหาเชือกมาขันชะน็อก แค่นั้น อืม อัน จะชนะอะไรครับ
ตอนนั้นไม่คิดว่ากัดตรงนั้น หันจะเนาะห้ามเลือด ใช่ห้ามห้ามพิษห้ามอะไรแบบเนี้ย ไม่คิดว่ากัดตรงนั้น ไม่ได้ แต่ไม่คิดไม่คิดว่าไปกัดตรงนั้น อ่าแล้วได้ห้ามเลือดตรงนั้นไหม

ขณะที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาบอกว่า

โดยเฉพาะการฉกอวัยวะเพศแบบนี้
โดยแนะนำว่าหากไม่มั่นใจ
ก่อนนั่งชักโครกหรือส้วมแบบนั่งยอง

หรือว่าสัตว์เลื้อยคานเข้าไปตามท่อน้ำทิ้ง
ก็จะสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งครับ
วิธีแก้นะครับ ก็เคยบอกแหละ
กัดคาบไปกัดเนื้อกัดตัวมันครับ

บ้านที่เกิดเหตุในตะบนบางวัวอำเภอบางปะกง
เคยมีงูอาศัยอยู่จำนวนมาก

ทำให้ที่อยู่ของงูลดน้อยลง
คาดว่างูอาจจะเลื้อยเข้าไปทางท่อน้ำทิ้ง
ลงไปในบ่อพักแล้วก็เลื้อยขึ้นคอหาร
ถือเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่มีบ้านอยู่ใกล้พื้นที่ป่าชื้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน